กลับมาในช่วงนี้คึกคักกันหน่อย ใช่แล้วไปทานกันไหม ก็ รีบไป จะไป ก็ รีบ ไปไปไปไป
เดี๋ยวจะพาไปทานอะไรอร่อยกันนะคะไปกันที่จังหวัดพังงาก่อนเลย
เขาบอกว่ามันขึ้นชื่อมากแล้วก็ขายดิบขายดีมากเดี๋ยวไปดูหน้าตากันค่ะ
นี่เห็นไหมมองเผินจะเหมือนข้าวต้มมัดเหมือนกันนะคุณ
แต่ว่าจริงแล้วเขาเรียกว่าข้าวหลามใบเร็ดในกระบอกไม้ไผ่ค่ะ
ใบเล็ดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเราเคยเสนอข่าวเรื่องของ ลักษณะแบบนี้ไปแล้วถูกไหมน้องใบตอ ข้าวหลาม
เป็นข้าวหลามชักพรุษ อ๋อแต่ก็ใช้ใบเล็ดนี่เหมือนกัน ใช่ค่ะแล้วก็ชักออกมาคือใบเร็ดเนี่ย
มันจะเหมือนแบบทำให้ข้าวไม่ติดกับใบความพิเศษของเขานะคะ
อันนี้ก็คือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านในภาคใต้สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบรุษแล้ว
โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลรมณีอำเภอกะปงจังหวัดพังงาค่ะก็จะมีเมนูนี้
เอาไว้ขายคู่กับไก่ย่างขายภายในตลาดนัดสุขภาพชุมชนโรมนี
แล้วก็บอกเลยว่ากลายเป็นเมนูยอดฮิตของนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
โดยราคาข้าวหลามใบเร็ดในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้รวมกับไก่ย่างหนึ่งตัวจะอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ
รวมไก่หนึ่งตัวแล้วนะสามารถรับประทานกันได้ สี่ถึงแปด คนเลยทีเดียว

ข้าวหลามกระบอกไม้ไผ่ไก่ย่างนี้ได้ทำมา นานตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดนะครับ
ตอนข้าวไปในป่านะครับไม่มีหม้อข้าวไม่มีอะไรนะครับ
ก็ใช้กระบอกไม้ไผ่แล้วก็มีมีดพระ ก็ข้าวสารแล้วก็เกลือ
แล้วก็การหุงข้าวกระบอกไม้ไผ่นะครับ ก็ทำมาสืบเป็นวัฒนธรรมมานาน
แล้วก็ตอนหลังก็มาหยุดไปนะครับ นี้เราก็ นำมาประยุกต์ใช้นะครับ
แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวที่ไปตามพักตามรีสอร์ทตามโน้นนะครับ
ก็เป็นที่ชื่นชอบนะครับดังนะครับข้าวหลามกระบอกไม้ไผ่นี้นะครับ
ไปดูนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรมณีสาธิตการทำข้าวหลามใบเร็ดในกระบอกไม้ไผ่กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มจากการนำใบเร็ดซึ่งเป็นไม้ยืนต้นอยู่ในป่ามาห่อข้าวสารหรือว่าข้าวเจ้า
ครับ แล้วก็ใส่ลงในกระบอกไม้ไผ่ ก่อนที่จะนำไปย่างไฟค่ะย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนเนี่ยสุกนะคะ อืม
แล้วก็ให้ใส่น้ำเนี่ยเต็มกระบอกเลยนะพอน้ำเดือดนะคะให้เทน้ำออกให้หมดก่อน
จากนั้นย่างกระบอกไม้ไผ่ต่อไปเรื่อยจนข้าวสุกอยู่ในใบเร็ดแค่นี้ค่ะก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว
สามารถนำออกมารับประทานได้นะคะเราก็จะได้กลิ่นหอมอ่อนที่มาจากใบเร็ด
แล้วก็กลิ่นกระบอกไม้ไผ่ด้วยนะคะเมื่อนำไปรับประทานคู่กับไก่ย่าง
จะยิ่งเพิ่มรสชาติความอร่อยเรียกได้ว่าฟินฝุดเลยทีเดียวคุณ
ตลาดนัดเพื่อสุขภาพชุมชนรมณีแห่งนี้นะคะจะขายเฉพาะพืชผักผลไม้แล้วก็อาหารพื้นบ้านเท่านั้น
โดยจะมีทุกเช้าวันเสาร์นะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ฟาร์มตัวอย่างศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลรมณีค่ะ
สุดยอดไปเลยนะเชื่อว่าพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยอย่างแรกที่ได้รับรู้ก็คือกลิ่นของมัน ค่ะ
น่าจะกลิ่นหอมมาก ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นกลิ่นของใบเมล็ดรวมกับกระบอกไม้ไผ่
แล้วก็มีกลิ่นแบบหอมเวลาเราเผาไฟด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้ไฟอ่อนอย่างที่บอกไปนะคะ
พอน้ำเดือดเนี่ยเทน้ำออกก่อนคล้ายลักษณะของการหุงข้าวเช็ดน้ำ
เอาล่ะถ้าใช้ไฟแรงแน่นอนไม่ครับ ไม่ได้กินนะคะ
เย็นนะเอาละมาทานผลไม้กันหน่อยเพื่อสุขภาพ
เดี๋ยวจะพาไปทานกันเป็นแบบว่าไปทานกันเป็นบุฟเฟ่เลยนะไปเลย เป็นบุฟเฟ่ผลไม้เลยเอาสิ
ที่จังหวัดจันทบุรีเขาบอกว่ามีสองสวนที่นี่น่าสนใจไปทานผลไม้กันให้เต็มที่
กินยันต้นเลย เออไม่ต้องเก็บให้เขาได้โตอีก
จะได้ทานกันยาวเอาละครับติดตามกันหน่อยนะครับ
จากรายงานของผู้สื่อข่าวของเราคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
ทุเรียนหมอนทองลูกโตเนื้อเหลืองขนาดสุกกำลังดี
แกะจากลูกสดพร้อมเสิร์ฟให้ทานกับเงาะมังคุดลองกองสละหวาน
แบบสดจากต้นลูกโตเนื้อดีจัดใส่กระจาดแบบพูน
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาทานบุฟเฟ่ที่สวนเจริญชัยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ไฮไลท์ของที่นี่คือสนุนราคาต่อหัวบุฟเฟ่เพียงหัวละสามร้อยบาท
ได้ทานผลไม้คุณภาพดีสดใหม่โดยเฉพาะทุเรียนหมอนทอง
ที่คัดสรรแต่คุณภาพดีมาบริการคนรักทุเรียนต้องไม่พลาดนะคะ
ที่สำคัญส่วนนี้เขายืนยันว่าผลไม้มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการ
ของนักท่องเที่ยวได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องแน่นอนค่ะ
ผลไม้ที่เรามาให้ทานเนี่ยเราเอาผลไม้ที่สดๆจริงๆ
แล้วทุเรียนเราแกะใหม่มาให้ไม่ใช่ว่าทำข้ามวันนะ
อย่างเงาะเนี่ย มังคุดเนี่ยเราจะเอามาใหม่เลย
ไม่ใช่ของที่เหลือของที่เหี่ยวแล้วไม่ได้คุณภาพนี่

เจริญชัยบนพื้นที่แปดไร่ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เดิน
ชมสวนผลไม้ทั้งทุเรียนเงาะลองกอง
ที่กำลังออกผลดกเต็มต้น ดูแล้วอดแชะภาพเป็นที่ระลึกไม่ได้ค่ะ
งานนี้ชมสวนแล้วยังได้ความรู้ด้วยนะคะ
เพราะไกด์กิติมศักดิ์อดีตนายอำเภอแหลมสิงห์ลงทุนพานักท่องเที่ยวชมสวน
พร้อมให้ความรู้อย่างเพลิดเพลินด้วยตนเองเลยค่ะ
เหตุที่มาดูแลที่นี่ทุกวันก็เพราะว่าผมมีความสุขด้วย
ได้อธิบายนะครับได้ให้นักท่องเที่ยวมากินผลไม้อร่อยๆ
ได้ให้นักท่องเที่ยวมีความรู้กลับไปว่าอ๋อเดี๋ยวนี้กินมังคุดต้องเคี้ยวเม็ดด้วยนะ
เพราะว่าสารแซนโทนที่อยู่ในเม็ดมังคุดเนี่ยมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าเนื้อขาวๆอีก
นี่แหละครับ อันนี้คือเสน่ห์ของการมาท่องเที่ยวในสวนนี่แหละ
ชมไปชิมไปเงาะสีชมพูสดลูกโตเด็ดชิมสดๆจากต้นหวานหวาน
เห็นต้นไม้ไหมคะต้นเขียวขจีตะไคร่เกาะขนาดนี้คือต้นทุเรียนชะนีค่ะ
ใครมาถึงก็ต้องแวะถ่ายรูปกลับไปด้วย
สวนของที่นี่นอกจากผลไม้แล้วยังมีต้นโกโก้ปลูกแซมเป็นระยะด้วย
ใครอยากเห็นต้นโกโก้มาดูได้ที่สวนนี้เลยค่ะ
แนะนำสักนิดนะคะใครมาเที่ยวที่สวนนี้ควรโทรมาจองล่วงหน้าค่ะ
ที่นี่จะเปิดให้บริการบุฟเฟ่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนเท่านั้นนะคะ
ส่วนสายเฮลตี้รักสุขภาพแนะนำสวนผลไม้อินทรีย์ของวิสาหกิจชุมชนเกษตรเพื่อสุขภาพ
บ้านปัทวีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
ที่นี่เสิร์ฟผลไม้ปลอดสารพิษทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วก็อาหารผลไม้ที่รสชาติธรรมชาติ คือไม่ได้ปรุงแต่งด้วยสารอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็ กินฟรีถึงสวนถึงต้นด้วย
ที่นี่นักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวชมสวนพร้อมชิมผลไม้สดจากต้นฟรี

แต่ชาวสวนท้าให้ชิม ปรากฏว่าหวานกรอบอร่อยจริง ๆ ค่ะ
แต่ถ้าต้องการทานแบบจริงจังก็จะมีแบบชุดผลไม้ให้เลือกสองแบบ
คือราคาชุดละ ห้าร้อย บาทกับ หนึ่งพัน บาท
อย่างชุดนี้เป็นชุดละ ห้าร้อย บาทค่ะ
มีทุเรียนมังคุดลองกองเงาะขนมาเสิร์ฟแบบจัดเต็ม
รับรองอิ่มอร่อยแน่นอนค่ะ
นอกจากจะได้ชิมผลไม้อินทรีย์สดๆจากในสวนแล้วนะคะ
แต่ถ้าหากว่าใครติดใจในรสชาติของผลไม้อินทรีย์ของที่นี่
ก็สามารถที่จะเก็บใส่ตะกร้าที่ชาวสวนเตรียมไว้ให้แบบนี้ค่ะ
โดยราคานะคะก็คิดตามจริงค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการเที่ยวชมสวนผลไม้อินทรีย์
แนะนำให้โทรจองก่อนล่วงหน้าเช่นกันค่ะ
เพื่อให้ทางสวนได้เตรียมทั้งผลไม้และเตรียมรถนำเที่ยวในสวน
แบบมาถึงไม่ต้องรอคิวค่ะ
ชีวิตดีนะ ลันลาลันลาหยิบมาแล้วก็ชิม เห็นแบบนี้แล้วอยากจะหิ้วตะก้าไปเลยคุณ กินบ้าง
เออนะน่าจะไปกันดูในช่วงนี้นะคะจันทบุรีแล้วก็มีจังหวัดตราดด้วยมีคุณผู้ชมส่ง
มาว่าจังหวัดตราดเนี่ยมีเกาะหมากน่าไปเที่ยว
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝน
แนะนำได้แต่ว่าไปหรือเปล่าไม่รู้
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้า